เป็นเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในชุมชนและหมู่บ้าน
จนกระทั่งมีการใช้ทั้งอาวุธนะครับในการห้ำหั่นกัน

นี่แหละครับเป็นคนในชุมชนเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแท้นะครับ

เหตุการณ์นี้นะครับให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันซะหน่อยฮะ
เนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ช่วงหนึ่งนะครับที่เพื่อนบ้านคนในชุมชนเดียวกันเนี่ยทะเลาะกันเองนะครับโดยนายพงศ์คนใส่กางเกงยีนเนี่ยนะฮะกระทืบเท้าอยู่นะครับกับนายปุ้ยซึ่งเป็นเพื่อนบ้านนะครับก็มีการทะเลาะแล้วก็ท้าทายกันไปมากลางถนนโดยมีชาวบ้านก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้นะครับ
หลังจากที่ท้าทายด่าทอกันแล้วนะครับ
นายปุ้ยอายุ สี่สิบสอง ปี ก็ชื่อจริงว่านายวิวัฒน์อู่ทองเนี่ยนะครับ
ที่สวมกางเกงลายลายสีชมพูเนี่ยครับ
ถือไม้หน้าสามเข้าไปจะต่อสู้กับนายพงศ์ชาติธนกุลอายุ สี่สิบเก้า ปี
แล้วทีนี้มีการก่อเหตุทั้งตีทั้งฟันกัน
ฟันนายปุ้ยจนนายปุ้ยนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตำรวจสพนางรองรับแจ้งเหตุก็รุดมาที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ควบคุมนายพงศ์มือมีดเอาไว้
โดยนายพงศ์ให้การว่าก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์
กลับจากตัวเมืองนางรองเพื่อจะเข้าหมู่บ้าน
และทีนี้ครับเห็นกลุ่มเพื่อนของนายปุ้ย

และนายปุ้ยเองก็กวักมือเรียกเขาในลักษณะหาเรื่องนะ
ไม่ได้กวักมือเข้ามาชวนดื่มเหล้าด้วยกันนะ
แต่กวักมือในลักษณะท้าทายและหาเรื่อง
ทีนี้ครับนายพงศ์ก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปไม่ได้จอด
แต่ทีนี้ที่ไปจอดเพราะไปแวะหาหลาน
ซึ่งอยู่ใกล้บ้านของนายปุ้ยนี่แหละครับ
แล้วก็หูนะได้ยินเสียงของนายปุ้ยเนี่ย
ตะโกนด่าเขาไม่รู้จะด่าทำไม

เขาเลยนี่ฮะโมโหนายพงศ์ก็เลยออกไปโต้เถียงกับนายปุ้ย

ปุ้ยถือไม้หน้าสามเข้ามาจะทำร้ายเขาก่อน
เขาก็เลยต้องเข้าไปหยิบมีดในบ้านออกมา
แล้วก็พยายามบอกอย่าเข้าบอกในปุ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
แต่นายปุ้ยไม่ยอมหยุดถือไม้หน้าสาม

ดังนั้นเขาก็เลยใช้มีดฟันไปที่แขนของนายปุ้ยหนึ่งครั้ง
นายปุ้ยก็พยายามที่จะเอาไม้ฟาดเขาอีก
นายพงศ์ก็เลยฟันเข้าไปที่ชายโครงของนายปุ้ยอีกหนึ่งครั้งหนึ่งแผล
ก่อนที่ชาวบ้านจะมาห้ามนะครับ
แล้วก็นี่เลือดของนายปุ้ยก็ทะลักแบบนี้เลย
นางกอบอายุ หกสิบหก ปี ซึ่งเป็นแม่ของนายปุ้ยก็เปิดเผยบอกว่า
ที่ผ่านมานั้นนะครับนายพงศ์เคยทะเลาะกับเธอเป็นประจำเหมือนกัน
และมีครั้งหนึ่งที่นายพงศ์มาทำร้ายสามีของเธอ

ทีนี้ครับทำให้ครอบครัวของเธอแล้วก็นายปุ้ย
เกิดความบาดหมางกับนายพงศ์มาโดยตลอดครับ
และครั้งนี้ถือว่านายพงศ์ทำรุนแรงเกินไป
ก็เลยอยากให้ตำรวจดำเนินคดีเพื่อไม่ให้มาก่อเหตุอีกนะครับ
คือเรื่องนี้ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งหาเรื่องก่อน
ครอบครัวของนายปุ้ยก็บอกว่านายพงศ์หาเรื่องก่อน
ส่วนตัวนายพงศ์มือมีดก็บอกว่านายปุ้ยหาเรื่องก่อนนะครับ
เบื้องต้นตำรวจได้นำตัวนายพงษ์มือมีดเนี่ยนะฮะมาสอบปากคำที่โรงพักโดยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับเพราะว่านายพงษ์เนี่ยก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีก็ปล่อยตัวไปชั่วคราวซึ่งก็ต้องรอให้ทางฝ่ายของนายปุ้ยผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อน
อนถึงจะเชิญตัวนายปุ้ยมาสอบปากคำแล้วก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วน
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
วันนี้เองผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้าน
คนที่อยู่ในชุมชนนี้นะครับที่เขาก็สายหัวถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะ
เพราะถือว่าเป็นความรุนแรงในชุมชนหมู่บ้านของพวกเขานะครับ
โดยบอกว่าสาเหตุที่เป็นปัญหากัน
ระหว่างครอบครัวของนายปุ้ยกับนายพงศ์เนี่ยนะครับ ก็
มีคนในชุมชนคนหนึ่งคือนายแกลงเฮงกูลอายุห้าสิบสี่ปี
ช่วงเช้านายพงศ์แวะมาคุยกับเขา

ที่มาเอาที่สูบลมล้อรถไป
แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่กลุ่มนายปุ้ยที่นั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านใกล้กัน
ก็ตะโกนมา ทั้งที่นายพงศ์เนี่ยไม่ได้มาต่อล้อต่อเถียง
ว่าต่อปากต่อคำกับพวกนั้น
แต่ว่านายพงศ์ด่าน้องชายอยู่นะครับ
ซึ่งน้องชายก็ไม่ได้นั่งอยู่ในกลุ่มนั้น
ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นความเข้าใจผิดโต้เถียงกันไปมานะครับ
หลังจากนั้นตอนบ่ายก็มีเหตุฟันกันแล้วก็ตีกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เพื่อนบ้านอีกรายก็บอกว่าได้ยินเสียงตอนนั้น
คือตะโกนด่ากันไปมานะครับแล้วก็ มีการทะเลาะวิวาดกัน
เพื่อนบ้านก็บอกว่าโอ้ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบุรีรำแล้ว

แต่ว่าคุณหมอให้นอนพักรักษาตัวต่อไปก่อน
เพื่อรอดูที่บาดแผลที่ถูกฟัน
ว่าจะส่งผลกับระบบเส้นประสาทที่แขนหรือไม่นะครับ